วันนี้เกือบจะมีความคืบหน้า
คดีการเสียชีวิตของก้อยนะครับ

ตำรวจเข้าไปในทันทะสถานหญิงกลางเลยนะ

ทำไมถึงคว้าน้ำเหลวผมจะเล่าให้ฟัง
วันนี้เนี่ยคือพนักงานสอบสวนสพเมืองราชบุรี
เข้าไปสอบปากคำตั้งใจนะ
ตั้งใจจะไปสอบปากคำแอมที่ทันสถานหญิงกลาง
เพื่อสอบสวนประเด็นการเสียชีวิตของนางสาวก้อยใช่ไหม
คือตำรวจไปเจอหลักฐานที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมอีกหลายอย่าง

เจ้าหน้าที่เข้าไปนานกว่าหนึ่งชั่วโมงออกมา
ออกมาบอกกับผู้สื่อข่าวสั้นบอกว่า

ก่อนหน้าที่พนักงานสอบสวนจะเข้าไปวันนี้
ทนายความของแอมก็มาพบแอมด้วยเช่นกัน

สุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ไปสอบปากคำพยานเพิ่มเจ็ดคนเจ็ดปาก
แต่ยังให้การไม่ตรงกับที่แอมเคยกล่าวอ้างเอาไว้

และคาดว่าตำรวจจะสรุปสำนวนคดีแล้วเสร็จนะครับ
ภายในการฝากขังผู้ต้องหาผลัดที่สาม
ส่วนแหล่งที่มาของสายนายที่ใช้ก่อเหตุนะ
จะมีความชัดเจนเร็วนี้
หลังจากไปตรวจสอบโรงงานแล้วกว่าเจ็ดร้อยโรงงาน
แล้วก็ตัดเหลือแค่สิบกว่าโรงงานในขณะนี้ครับ